โหนี่คือดังทั้งไทยแล้วก็ที่จีนค่ะ
นะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะมาเจอคุณกบสุวนัน
นี่เขาปลื้มมากนะคะเล่นละครมาสิบหกปีเพิ่งได้มาประกบกันเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนเรื่องงานละครที่จีนนะคะพี่ป้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อน
เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาอย่างที่บอกไป
แล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจีนด้วยค่ะ
ส่วนตัวเคยไปทำงานที่เมืองจีนรู้จักมีเพื่อนคนจีนเยอะอะไรเงี้ยครับก็ ส่งข้อความไปถามไปเอ้ยไปทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะแล้วขอให้เหตุการณ์ร้ายๆอันเนี้ยผ่าน
ไปโดยไวนะครับแล้วขอให้ไม่มีใครเสียชีวิตเพิ่มแล้วกันเจี้ยวอยู่อู่ฮั่นครับ นะคะ ตอนนี้ก็